โรงเรียนบ้านหนองสะพานเด็กชายชั้นป ห้า เอง
ก็วิ่งเล่นกับเพื่อน กระโดดเล่นไปเล่นมา
กระโดดขึ้นไปบนฝาบ่อแล้วก็หล่นหายลงไปเลย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
นะฮะ กระโดดไปกระโดดมาเล่นกันไปเล่นกันมา
ลูกศรสีแดงคนนี้ครับกระโดด

ภาพนี้ค่อนข้างชัดเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ใช่ฮะ กลุ่มเด็กนักเรียนชายหญิงวิ่งเล่นกัน นะคะ
แล้วก็วิ่งสลับไปวิ่งกลับไปกลับมา
เด็กชายคนหนึ่งวิ่งไปกระโดดขึ้นฝาบ่อ
แล้วก็ร่วงหล่นลงไป อืม
บ่อนี้ลึก สามสิบ เมตรเลยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊กเพื่อนเตือนภัยจังหวัดระยอง
มีข้อความระบุว่าสลดเด็กนักเรียนโรงเรียนน้องตะพานจังหวัดระยอง

มีผู้เข้ามาดูคลิปนี้เป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ
แสดงความรู้สึกเสียใจนะคะรวมทั้งสงสารด้วย
เนื่องจากตัวเองก็มีลูกในวัยใกล้เคียงกันนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดตามเรื่องนี้ค่ะ
ไปที่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสะพานอำเภอบ้านค่าย
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้ก็คือวันที่เก้ามีนาคม
เด็กชายที่ประสบเหตุเป็นนักเรียนปห้าพักอยู่บ้านใกล้กันนะคะ
คือน้องไนท์ได้ตกลงไปในบ่อซึ่งมีความลึกมาก

ตำรวจภูทรบ้านค่ายได้รับแจ้งเหตุนะคะในวันนั้น
บอกว่ามีเด็กนักเรียนตกบ่อน้ำภายในโรงเรียนและเสียชีวิต
ก็เลยรุดเข้าไปที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำซึ่งอยู่ด้านหน้าสาระอเนกประสงค์
ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร แต่ลึกลึกมากนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร สภาพไม่มีฝาปิด
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและหน่วยดับเพลิงเทศบาลระยอง
ช่วยกันนำร่างของเด็กที่เสียชีวิตขึ้นมา
ใช้เวลานานค่ะสองชั่วโมงนะคะทราบชื่อคือเด็กชายธนวัฒน์ลาดสม
อายุ สิบสอง ปี ชื่อว่าน้องไนกี้นะคะ
ขณะที่พระอธิการเกรียงไกรชยุตโตค่ะเป็นเจ้าอาวาสวัดน้ำคอกได้ออกมายืนด้วย
อาการเศร้าบอกว่าเด็กคนนี้เป็นนักฟุตบอลประจำอยู่ที่วัดเลยนะคะ
เล่นฟุตบอลที่ประจำเลยตำแหน่งของเขาคือศูนย์หน้า
และผู้รักษาประตูก็คือโกล

หลังเลิกเรียนจะไปนอนอยู่ที่วัดทุกวันเลยนะคะสำหรับน้องไนกี้
ส่วนครูประจำชั้นก็คือนางสาวสุจิตราชัยโตบอกว่า

มีนักเรียนรวมอยู่ห้าคนรวมทั้งผู้ตาย
ได้วิ่งเล่นบนยางนอกที่ประดับเป็นรั้วอยู่ที่ด้านหน้า อืม
เด็กก็วิ่งกันด้วยความสนุกสนาน
แต่ว่าน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยวิ่งไปแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนฝาปูน
รอบแรกไม่เป็นไรก็เลยวิ่งไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ตกลงไปในบ่อต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ ค่ะ
ก็เกิดเหตุสลดขึ้นมาในครั้งนี้นั่นเองครับ